ใช้ปืนยิงลูกชายอายุ ยี่สิบหก ปี ลูกตายนะฮะ
พ่อบอกว่าลูกผมเนี่ยเขาเสพยาตั้งแต่ตอนเขาอายุ สิบห้า
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก สิบเอ็ด ปีครับสิบเอ็ดปี

แต่หลังจากนั้นพอมีเงินก็กลับไปซื้อยามาเสพอีก
จนลูกเนี่ยหลอนล่าสุดหลอนขนาดที่ว่าไปเอาจอบมา
จะตีแม่แท้แม่บังเกิดกล้าว

ยิงไปสองนัดแรกเจาะเข้าไปที่ขา

เงื้อจอบขึ้นมาจะฟันลงไปที่ร่างของแม่

คราวนี้นัดกระสุนเจาะเข้าไปที่คอตายครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีนะครับ

ตำรวจสภชัยบาดานพร้อมเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบ
พบร่างนายอานนท์หรือว่านายนนท์อายุ
นอนตายอยู่มีบาดแผลโดนยิงเข้าที่คอหนึ่งนัด
ขาสองข้างรวมสองนัดนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยกระสุนเข้าร่างสามนัดด้วยกัน

ใกล้กันครับพบจอบขุดดินตกอยู่

พบนายนรงเป็นผู้ช่วยกำนันในพื้นที่
แล้วก็นางวันนาครับ
ทั้งสองคนนี้เป็นพ่อและแม่ของผู้ตาย
ยืนร้องไห้รอพบกับตำรวจอยู่ตรงนี้ครับ
สอบสวนทราบว่า คนก่อเหตุ ก็คือนายนรงค์
พ่อผู้ตายนั่นแหละครับ พ่อเป็นคนยิงลูกชาย
พ่อบอกว่าลูกผมเนี่ยติดยาบ้าจนหลอน

ตอนที่พ่อเล่าให้ตำรวจฟังก็ร้องไห้แบบนี้ฮะ

เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะรอมอบตัวกับตำรวจ

พ่อบอกว่าลูกผมติดยาบ้าจนหลอนคลั่งอยู่บ่อย
เมื่อวานเนี่ยวันที่เกิดเรื่องเนี่ย
จริงแล้วตอนเช้าลูกผมมีอาการแล้วนะ
มีอาการเหมือนหลอนเหมือนคลั่งก็เลยแจ้งตำรวจและกู้ภัย
ให้พาตัวไปบำบัดที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าตกบ่ายลูกหนีกลับมาก่อนครับ
ลูกหนีกลับมาแล้วพอเย็นปั๊บเนี่ย
ลูกมีอาการคลั่งส่งเสียงโวยวายดังลั่นเลย
พ่อกับแม่เห็นและได้ยินก็เลยพยายามเข้าไปห้าม
พอไปห้ามลูกบอกเบาหน่อยอย่าเสียงดัง

ปรากฏว่าลูกโมโหครับ
ไปคว้าจอบมาจะเอาจอบมาตีแม่

ลูกก็ยังตามไปครับจะเอาจอบไปไล่ตีไล่ฟันแม่ให้ได้เลย
พอเห็นแบบนั้นถือปืนไว้กับมือตั้งแต่แรกแล้ว

ตะโกนบอกหยุดหยุดอย่าทำอย่าตีแม่
แต่ลูกไม่ฟังเงื้อมือจะตีครับ
พ่อก็เลยยิงออกไปก่อนสองนัด
เจาะเข้าไปที่ขาทั้งสองข้าง
กะว่าจะสยบลูกที่กำลังคลั่ง
แต่ลูกยังไม่หยุดฮะยกจอบขึ้นมา
จะทุบไปที่แม่จะตีจะฟาดลงไปที่แม่อีก
พ่อก็เลยตัดสินใจยิงครั้งที่สาม
คราวนี้กระสุนเจาะเข้าไปที่คอของลูกครับ

ตำรวจนำตัวทั้งพ่อและแม่ไปสอบปากคำที่สภ.ชัยบาดาล
แจ้งข้อหาพ่อของผู้ตายที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ฐานฆ่าผู้อื่น แล้วก็ให้ประกันตัว
ส่วนร่างของผู้ตายนั้นส่งชนะสูตรครับที่โรงพยาบาล
วันนี้คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเรื่อง
เป็นบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลังแล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆปลูกใกล้ๆกันด้วยครับ
สอบถามเนี่ยทราบว่า ผู้ตายคือนายนนท์เนี่ยนะฮะ
เขาจะแยกไปอยู่บ้านหลังเล็กเพราะว่าหลังๆติดยาอย่างหนัก
อยู่ด้วยกันกับพ่อแม่บ้านหลังใหญ่นี่ก็อันตรายก็เลยอะ
ปลูกหลังเล็กแยกเอาไว้ แม่ผู้ตายบอกว่าที่ผ่านมาครับ
เธอแล้วก็พ่อของผู้ตายเนี่ย ถูกลูกทำร้ายอยู่บ่อยๆ
ลูกชอบทำร้ายแม่ทำร้ายพ่อครับ แต่ไม่ค่อยไปทำร้ายคนอื่น
ส่วนบ้านเนี่ยลูกชอบพังข้าวของ ไม่มีใครหรอกนะที่อยากทำร้ายลูก
อันนี้คือสิ่งที่แม่บอก พ่อแม่ทุกคนต่างก็รักลูก
ไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนี้ไม่อยากให้ลูกเป็นธาตุยาเสพติด
และไม่มีใครอยากจะทำร้ายทุบตีหรือว่าฆ่าลูกของตัวเอง
หน้าต่างกระจกไม่มีแล้วเพราะว่าถูกลูกเนี่ยทุบทำลายไปครับ
นี่คือสภาพบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เมื่อวานนี้แม่เล่าว่าลูกชายเอามีดมาจี้ตั้งแต่เช้าเลย
แม่พยายามปลอบพยายามกล่อมใช้มือลูบแขนบอกอย่าทำร้ายแม่เลยนะลูก
ลูกมีสตินะลูกลูกแม่กลับคืนมานะ
พอลูกมีสติเขาก็กลับเข้าห้องนอนครับ
แต่เริ่มเห็นสัญญาณไม่ดีแล้วแม่สังเกตเห็นจู่ๆตอนเช้าเอามีดมาจะมาจี้แม่เนี่ยนะฮะ
พยายามกล่อม เริ่มเห็นอาการไม่ดีก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็โรงพยาบาลให้พาลูกไปบำบัด
เจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปแต่ลูกหนีออกมาครับ
หนีกลับมาเสร็จปั๊บเก็บเนื้อเก็บตัวเงียบในห้องจนกระทั่งตกเย็นมาก่อเหตุ
แม่บอกว่าลูกชายถือจอบกับไม้เข้ามาจะมาทำร้ายแม่ในห้องครัวแม่ต้องกระโดดออกมาจากหลังครัวครับ
ลูกก็วิ่งตามแม่ไล่ตามแม่จนกระทั่งไปถึงสระน้ำ

พ่อของผู้ตายคือนายนรงเนี่ยกลับมาพอดีกลับมาเห็นก็เลยเข้ามาห้ามลูกไม่ฟังครับ
ก็เลยเอาปืนยิงไปที่ขาสองนัด ลูกยังคลั่งต่อก็เลยต้องยิงนัดที่สาม
รอบนี้กระสุนเจาะเข้าที่คอแล้วลูกก็ล้มฟุบลง
จากนั้นครับแม่ของผู้ตายพาคุณแซคเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
ยังมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่เลยนะครับ
ที่แม่ชี้ให้คุณแซคดูเนี่ยครับนี่ปลอกกระสุนนี้นะฮะ
ปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่ครับวันนี้ระหว่างที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แม่เองนั้น เล่าไปก็ร้องไห้ไป บอกว่าวินาทีที่ได้พูดกับลูกเป็นครั้งสุดท้าย
ประโยคที่แม่บอกคืออะไรรู้ไหมมิ้นคุณผู้ชมฮะ ว่ายังไงคะ?
ชาติหน้าอย่าติดยาอีกนะลูกขอให้ลูกเป็นคนดีนะ
จังหวะนั้นลูกยังพอมีสติครับ ก่อนลมหายใจเฮือกสุดท้ายสิ่งที่ลูกตอบกับแม่ก็คือ
เขาพยักหน้า พอเขาพยักหน้าเสร็จ สิ้นใจตายตรงนั้นเลยฮะ
แม่ก็มานั่งดูเขาบอกว่า ชาติหน้ามึงจะติดยานะ
เขาก็พยักหน้า

บอกฉันนะขอให้มึงเป็นคนดีนะ ก็พยักหน้าด้วยตอนนั้น ก็ยังไม่ไม่ขาดใจใช่ไหม ใช่ ยังไม่ขาดใจประมาณห้านาทีแหละเขา แม่แม่บอกเขาว่ายังไงบ้างครับ บอกว่าถ้าเกิดชาติหน้ามึงจะติดยานะเขาก็ทำอย่างเงี้ย
ให้เป็นเด็กดีนะเขาก็ทำไปยักหน้า
แล้วเขาก็แม่ก็ปิดตาเขาให้หลับแต่เขาก็ยังไม่ขาดใจ

เขาได้พูดอะไรกับแม่ไหม เขาพูดไม่ออก
หรอก เสียใจแค่ไหน เขาก็ยังไม่ได้ขาดใจตอนนั้นเลย
แม่เสียใจมากนะครับ คือเสื้อของลูกอะ แม่เองก็ยังเอามาจับเอามาถือ
เอามาอยู่ใกล้ตัวตลอดแทนร่างของลูกซึ่งวันนี้คือเป็นร่างที่ไร้วิญญาณแล้ว
ตอนที่ลูกสิ้นใจตายต่อหน้าแม่นั้น
ช่วยปิดตาให้ลูกเหมือนเขาตายไปตาไม่หลับอะครับ

คุณแซคเดินทางไปที่วัดมงคลนิมิตรครับ

เพื่อจะรอรับร่างของลูกชายบ้านนี้นะฮะ

ได้คุยกับพ่อของผู้ตายแล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุ
ต้องตัดสินใจยิงปืนเพราะลูกคลั่งยามาก

พ่อใช้ตำแหน่งผู้ช่วยกำนันในพื้นที่ประกันตัวออกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ
พ่อบอกว่าลูกของพ่อเขาเสพยามาตั้งแต่เขาอายุ สิบห
ปีที่แล้วครับลูกเริ่มเสพยา
แล้วลูกติดยาได้ยังไงพ่อ
พ่อบอกว่าเขาก็ติดยาจากพักพวกเพื่อนแถวบ้านนั่นแหละ

ปีที่แล้วไปเกณฑ์ทหารพอกลับออกมาเออ
เหมือนลูกเป็นผู้เป็นคนขึ้นได้ลูกที่ ดีกลับคืนมา อืม

เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งครับลูกพอมีเงินเดือนอ้าว
ไปซื้อยาบ้ามาเสพอีกแล้ว แล้วหนักขึ้น เสพยาบ้าไม่พอ
เสพไอซ์ด้วย บวกไปอีกครับดื่มน้ำท่อมด้วย อ้าว
ยังไม่หมดพ่อบอกวันดีคืนดีบวกกัญชาเข้าไปอีก
ครบเลยทีนี้ ยาบ้าไอซ์กัญชากระท่อม ทุกอย่างฮะ
พ่อเคยขอให้ลูกเลิกขอให้ลูกหยุดลูกรับปากแต่ว่าทำให้ไม่ได้
พอเสพยาแล้วหลอนก็จะอารวาสครับ ด่าพ่อด่าแม่ทำร้ายพ่อแม่
จอบกับมีดเนี่ยไม่เคยอยู่ห่างมือลูกเลยครับเอาไว้ใกล้มือตลอด
โมโหก็คว้าคว้ามาจะทำร้ายพ่อทำร้ายแม่
บางทีก็ไปทุบทำลายข้าวของ นี่เมื่อคลิปตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นะฮะ
กับเพื่อน ๆตั้งวงกัน คุยกันสังสรรค์กัน ดูตา
พ่อกับ พ่อกับแม่บอกว่า ลูกเนี่ยชอบทำร้ายพ่อและแม่ แดกดีเซลไง แด
แต่ไม่ได้ออกไปทำร้ายชาวบ้านหรือว่าไปทำร้ายคนอื่นนะครับ
คือบทจะดีเนี่ยลูกดีใจหายเลยพ่อกับแม่บอก โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อยืนยันเลยว่า อืม
เวลาลูกผมเขาจะดีเขาดีใจหายเลยนะคุณนักข่าว เขาอยากได้โทรศัพท์นะ
เขาบอกเดี๋ยวขอทำงานเก็บเงิน แล้วก็จะได้ไปซื้อโทรศัพท์
แต่ถ้าเมื่อไหร่วันดีคืนดีที่คลั่งขึ้นมาแล้วก็โอ้โหหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ดีดีใจหายถ้าจะร้าย ก็ร้ายได้ใจเหลือเกิน
ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากทำแบบนี้หรอกทุกคนอยากจะมีลูกที่ดี

สิ่งที่พ่อพูดนี่เหมือนกับคุณแม่เลยนะฮะ คือถ้ามันไม่เหลืออดจริง ค่ะ

ลูกผมก็รักมันไม่รู้จะทำยังไงได้
มันก็เต็มที่เอาไป รักษา
กลับมาเขาก็อย่างเก่า ก็จะปราบปรามกันยังไง
ขนาดเราก็ ระวังตัวเราต้องระวังตัวกับลูกแท้
ทางครอบครัวของผู้ตายนะครับตกลงว่าจะจัดสวดพระอภิษฐรรมหนึ่งคืนฮะ
แล้วพรุ่งนี้เผาเลยครับส่วนทางคดีนั้น ผู้เป็นพ่อ
แล้วก็เป็นคนที่ต้องสูญเสียลูกชายด้วยจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ก็ยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปครับ